มาดูบ้านหลังนี้ที่สุรินทร์กันหน่อยค่ะ

องผ้าอะไรพวกนี้มันก็พลึบขึ้นมาหมด
ตู้เสื้อผ้าเป็นสิบรอบคุณผู้ชม
ฝีมือคนหรือฝีมือใครกันแน่

แล้วมีข้อความส่งมาบอกด้วยว่า

นี่ไงเลยถามว่าฝีมือคนหรือฝีมือใคร
และท้ายที่สุดอยากให้หมอปลาไปพิสูจน์
หมอปลายื่นทางเลือกให้สองทาง

จะได้รู้ไปเลยว่าไฟไหม้ได้ยังไงสอง

แล้วบ้านนี้เขาเลือกทำแบบนั้นคุณผู้ชม

หมอปลาไปถึงบ้านที่สังขะจังหวัดสุรินทร์เลย
เจ้าของบ้านค่ะคือนางสาวเพชราคำศรีเนี่ยพาไปดูเลย
หมอปลามาดูนี่มาดูนี่จุดตรงนี้

นี่เมื่อคืนมันก็ไหม้มาอีกรอบนึง

จุดที่น้องสี่ขวบนอนอยู่
เอานับดูตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ ห้าเมื่อวานนะนะ
รวมแล้วเกิดไฟไหม้ทั้งหมดสิบสี่ครั้ง

ทุกคนมานั่งมานั่งมานั่งล้อมวงกัน
ใครจุดไฟทุกคนแบบ
ไม่มี ใช่ค่ะ ทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าไม่ได้จุดไฟ ปฏิเสธกันทุกคน
ทีนี้หมอปลาบอกว่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นศัยศาสตร์เลย
ไฟที่มันขึ้นมาที่มันลุกขึ้นมา
ฝีมือของคนทั้งนั้นนั่นแหละ

นี่ไงทำสองทางสี่หนึ่งติดกล้องวงจรปิด
อันนี้ต้องเสียตังค์เป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
อีกวิธีหนึ่งย้ายออกนอกบ้าน
ไปอยู่ที่อื่นรับรองนะไฟไม่ไหม้หรอก

ตอนนี้พอพวกพี่อยู่ด้วยกัน
ไฟไหม้อาจจะพอพวกผู้สื่อข่าวมา

แต่ถ้ามันจะไหม้มันก็จะไหม้ในจุดที่
กล้องวงจรปิดส่องไปไม่ถึง
สงสัยเจ้าของบ้านค่ะ

เอ๊ะแล้วไฟมันจะติดขึ้นมาได้ยังไง
ก็ในเมื่อทุกคนบอกเหมือนกันว่าไม่มีใครจุดไฟ
คนในบ้านก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่ได้เป็นคนจุด

ทำไมมือถือถึงหายก่อนจะเกิดไฟไหม้
ครับ หมอปลามาแล้วบอกหนูว่า
ก็เคลียร์แต่ว่าที่แกบอกหนูว่า
ให้คุยกับคนในบ้านว่ามันมีใครใครจุดไหมอะไรไหม
ก็คือโทรศัพท์หายแล้วมันเหลือแต่เคส
นี่ไงโทรศัพท์หายเหลือแต่เคส
มันจะเกี่ยวยงกันหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้
แต่ที่แน่เมื่อคืนนี้ครอบครัวนี้
เขาไม่ได้นอนที่บ้านย้ายออกไป

มันเกิดไฟไหม้ไหมล่ะเมื่อคืนคุณน้ำแข็ง
มีไหม ไม่มี ไม่มีไฟไหม้เมื่อคืนนี้ค่ะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าอย่างมงาย
เนี่ยที่หมอดูไปทำนายว่าผีตามมาเอาคืน
จุดไฟเผานะแต่งเองทั้งนั้น
ก็เตือนเตือนนะว่าคนที่ทำเนี่ย

บอกไว้เลยถ้าเกิดว่ามันไหม้แล้วมันดับไม่ทัน

แล้วจะไม่มีบ้านให้ไฟไหม้อีกแล้วเพราะมันไหม้ไปหมดแล้ว

ก็นี่ไงถ้าเกิดว่าทางหลักแบบวิทยาศาสตร์ธรรมดาเลย